สวัสดีครับคุณผู้ชมครับภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับเป็นภาพที่เกิดจากการเอาลำแสงฉายขึ้นไปบนท้องฟ้านะครับสิ่งที่เห็นอยู่ในลำแสงก็คือฝุ่นละอองนะครับซึ่งแน่นอนตั้งแต่ช่วงวันอังคารที่ผ่านมาต่อเนื่องจนถึงวันพฤหัสนะครับฝุ่นละอองเหล่านี้กระจายตัวในพื้นที่กรุงเทพค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวโดยเฉพาะช่วงประมาณหลังสี่ทุ่มเป็นต้นไปนะครับไปจน
ประมาณเจ็ดโมงเช้านะครับ ฝุ่นละอองเป็นช่วงเวลาที่มีการกดลงมาในระดับสายตาซึ่งส่งผลต่อสุขภาพของคนในกรุงเทพมากที่สุดนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยนะครับถ้าหากตรวจสอบดูในแอปพลิเคชันตรวจสอบคุณภาพอากาศก็จะพบว่าค่าคุณภาพอากาศในพื้นที่กรุงเทพนั้นลดลงนะครับแต่ว่าสิ่งที่เห็นเป็นหมอกหมอกปกคลุมอยู่นั้นเป็นหมอกจากความชื้นนะครับซึ่งก็จะเป็นเหตุการณ์

ลมที่แรงขึ้นนะครับการที่มีกระแสลมที่แรงขึ้นแบบนี้ก็จะเป็นหนึ่งปัจจัยสำคัญเช่นเดียวกันนะครับที่ทำให้ฝุ่นละอองนั้นมีการกระจายตัวออกไปพื้นที่รอบๆได้เช่นได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนนี้ครับเป็นการคาดการณ์พรุ่งนี้จะสังเกตว่าเป็นสีส้มนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นครับหลังจากที่อากาศเย็นนั้นถอยร่นออกไปความชื้นก็จะนำพาเอาฝุ่นละอองเข้ามากักเก็บ
ไปในพื้นที่กรุงเทพอีกนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับ วันพรุ่งนี้ครับตั้งแต่ช่วง สิบโมงเป็นต้นไปอากาศจะดีขึ้นนะครับแต่ว่าในช่วงค่ำคืนนี้ต่อเนื่องไปถึงช่วงเช้าวันนี้อากาศนั้นยังคงส่งผลต่อสุขภาพกันอยู่มาดูภาพรวมกันหน่อยนะครับว่าแต่ละพื้นที่มีอากาศอย่างไรบ้างเหนือยังคงมีอากาศหนาวนะครับต่ำสุดสิบห้าองศาพื้นราบสูงสุดเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณสามสิบสี่ส่วนยอดดอยนะครับต่ำสุดประมาณสามองศาเซลเซียสครับอีสานครับต่ำสุดพื้นราบอยู่ที่สิบหกองศานะครับบนยอดภูครับต่ำสุดหกองศาเซลเซียส

ใช้ชีวิตด้วยนะครับเพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงก็ส่งผลต่อสุขภาพร่างกายด้วยเช่นเดียวกันนะครับและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ